อุบลราชธานีก็มีตีกันแล้วอันนี้ไม่ดีเลยไปรุมเขาด้วยนะคะ
มีคนไปรุมพนักงานร้านเนื้อย่างห้าต่อหนึ่ง
พลเมืองดีไปเห็นก็ต้องพยายามไปช่วยเพราะคนที่โดนรุมทำร้ายคือไม่มีแบบ
ไม่มีโอกาสที่จะสู้หรือว่าปกป้องตัวเลยอะค่ะเขาก็เจ็บจนแบบไม่ไหวอะลองไปดูนะคะ
ตั้งหลายคนไปกระทืบไปต่อยคนละตุ๊บสองตุ๊บเนี่ยค่ะ

ไม่รู้ไปโกรธแค้นอะไรเข้ามาคนที่ถูกทำร้ายไม่ได้ตอบโต้เลยนะคะ
มีคนเห็นเหตุการณ์ก็พยายามไปดึงคนที่ก่อเหตุออกเพราะว่าคนเจ็บเขาไม่ไหวแล้ว

ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปไปเจอกับผู้ชายที่ถูกทำร้ายในคลิปนี้นะคะ

นายธีรพลอายุยี่สิบปีและในไก่อายุสิบหก
คนนี้เป็นพนักงานร้านเนื้อย่างชื่อดังในตัวเมืองอุบลราชธานีค่ะ

นายธีรพลบอกว่าคืนที่เกิดเหตุหลังเลิกงานออกมาขับรถเล่น
แล้วก็นั่งดื่มน้ำอัดลมเขายืนยันว่าเป็นน้ำอัดลม
ฟังเพลงจากมือถือไปด้วยก็ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
ก็เหมือนคนปกติทั่วไปไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครมาก่อน

ในไก่ก็นั่งเล่นอยู่ด้วยในไก่อายุสิบหก
อยู่ดีมีผู้ชายวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วมาถามว่ามองหน้าทำไม

นายธีรพลบอกรีบตอบเลยว่าเปล่าไม่ได้มอง
ถ้ามองไปแบบไม่ได้ตั้งใจผมก็ขอโทษด้วย อ่า
สักพักหนึ่งสองคนนี้ก็ขี่รถออกไป
ธีรพลบอกผมก็นึกว่ามันจะจบ
หลังจากนั้นในไก่บอกขอไปเติมเงินโทรศัพท์ก่อนนะ

วัยรุ่นสองคนเมื่อกี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป

ย้อนกลับมาค่ะทีนี้พาเพื่อนมาด้วยประมาณอีกสี่ห้าคนอะ

ธีรพลบอกว่าอยู่ที่รถแล้วโดนทำร้ายแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
เป็นจังหวะที่ในไก่กลับมาเห็นกำลังถูกรุมพอดี

ไก่โดนด้วยเลยแต่โชคดีมีวัยรุ่นผู้หญิงนะคะ
ที่อยู่แถวตลาดเขาวิ่งมาห้ามก็เลยไม่โดนหนักไปกว่านี้
แล้วมีพลเมืองดีที่อยู่บนสะพานก็เห็นเหตุการณ์
เขาก็ช่วยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานและเรียกรถพยาบาลมาช่วยค่ะ คู่กรณีก็ขับรถจากฝั่งหลังตลาดขับผ่านมา
ลอดใต้สะพานไปแล้วก็วกกลับมาถามว่ามองหน้าทำไม แล้วผมก็ว่า โทษทีครับผมไม่ได้มองพี่นะผม ก็มองไปทางธรรมดาของผม
ก็มาจอดข้างประมาณห้าเมตร
ทีนี้ค่ะก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาทำร้ายนายธีรพลกับในไก่

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากในเอ
ในเอบอกว่าคืนเกิดเหตุเขาทะเลาะกับแม่
ก็เลยชวนเพื่อนไปขี่รถเล่นที่บริเวณท่าน้ำตลาดใหญ่
ตอนที่ขี่รถผ่านกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีกลุ่มนี้ค่ะ
รถจักรยานยนต์ของเขามันกระตุกเหมือนจะดับเลย
เร่งเครื่องไม่ให้รถดับโอ้โหเท่านั้นแหละ
เร่งเครื่องเนี่ย โดนเลยเจ้าวัยรุ่นกลุ่มนั้นขี่ตามเลยนะคะ เป็นยังไง
ขี่ตามไปดักที่หน้าวัดหลวงแล้วก็ไปด่าว่าเร่งเครื่องใส่ทำไม
เอบอกผมยังไม่ทันได้อธิบายเลยว่า
ผมแค่รถกระตุกแล้วเร่งเครื่องเพราะว่ารถกลัวรถดับ
โดนเลยค่ะโดนต่อยเข้าที่หน้าก่อนเลยแล้วก็โดนรุมเลยค่ะ
เพราะว่ากลุ่มนั้นมาสมทบกันแบบอุ้ยแปดเก้าคนนะคะ
ขี่มาจอดได้สักพัก ก็เปิดโทรศัพท์เล่น
แล้วก็มี กลุ่มวัยรุ่นนะครับคันแรกเลยสามคนขี่มา ขี่มาข้างหลัง
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะขี่ตรงไปแต่นี่เขาเลี้ยวมา
แล้วทีนี้คันที่สองก็ขี่มานั่งสามคน
แล้วเขาก็ แล้วก็มีคนหนึ่งครับลงมาชี้หน้าผมแล้วก็บอกว่า มึงเบิ้ลเครื่องใส่ใคร
ตอนแรกกูเห็นขี่ไปทำไมขี่ดีแล้วทำไมตอนนี้มึงเร่งใส่

แล้วนี้ก็มีอีกคนนะครับโชคผมเลยโชคแล้วผมก็แบบมึนไปเลย
แล้วก็แบบลุมตีเลยครับ
โอ้โหนี่นะคะวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อเหตุตั้งหลายเหตุการณ์
ยังไงคะเนี่ยไปตระเวนก่อเหตุทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยหรืออย่างไร
คือคนเจ็บเขาก็แจ้งความนะคะที่สพเมืองอุบลราชธานี
ตำรวจก็ต้องมีการคุยกับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายบางรายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย
ตำรวจบอกว่ารู้แล้วล่ะไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุเป็นใคร
ก็เป็นเยาวชนในพื้นที่นั่นแหละเป็นเยาวชนด้วยนะ

ชาวประมงที่หาปลาอยู่ใต้สะพานตรงนั้น
ก็บอกว่าปัญหาคือตอนกลางคืนนะคะ
จะมีวัยรุ่นชายหญิงไปนั่งเล่นกันแล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้ากันบ่อย
ทีนี้พอไปสำรวจดูพื้นที่แถวนั้นที่มันเกิดเรื่องเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตามที่ชาวประมงบอกว่าคนชอบไป ดื่มกินอะไรกันแถวนี้เนี่ยนะ
ไปดูหน่อยว่าเจออะไรบ้างตามพื้นอะไรแบบนี้
ไปเจอกล่องยาแก้แพ้ชนิดน้ำ
ไปเจอแผงยาเหมือนยากล่อมประสาทอืม
เจอถุงยางอนามัยที่แกะแล้วเต็มเลย

ดังนั้นฝากตำรวจฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูหน่อย
มันเนี่ยมันจะมีมุมอับใต้สะพานอะไรแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ไปนั่งดื่มนั่งกินนั่งเมากัน
เจอถุงยางด้วยอะไรด้วย
แล้วพอเจอใครที่ตัวเองไม่พอใจ